กำลังจะปิดตัวลงค่ะแต่ก็ไม่วายนะคะมีประเด็นดราม่าให้เราได้ติดตาม
ชาวเน็ตเขาก็เลยตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะไปก๊อปปี้เขามาหรือเปล่าคะ
ฉบับเดือนพฤษภาคมซึ่งเป็นฉบับสุดท้ายก่อนอำลาวงการน้ำหมึกวางแผง
ก็ให้มีเพจดังนำปกนิตยสารที่มีนักร้องสาววัยเฉียดสี่สิบกรัฐ
เห็นกล้ามเนื้อเป็นมัดมาโพสต์เทียบกับนิตยสารนอกอีกหนึ่งฉบับ
ชาวเน็ตพากันเข้าไปแสดงความคิดเห็นต่างนานา
ว่านี่คือภาพปกที่ตั้งใจไว้ของเดือนพฤษภาคม สองพันสิบหก นั่นก็คือชมพู่
และจะวางแผงฉบับเดือนพฤษภาคมเป็นฉบับสุดท้าย
ซึ่งเท่ากับว่าจะไม่มีฉบับเดือนมิถุนายนวางจำหน่าย
แต่ในขณะที่ฉบับปกชมพู่เข้าโรงพิมพ์ก็มีคำสั่งให้เปลี่ยนปกและแฟชั่นในเล่ม
เจ้าตัวยอมรับว่าเสียดายเพราะตั้งใจให้เป็นเล่มสุดท้ายที่เจ้าตัวทำงาน
อย่างไรก็ตามมีการเปิดเผยว่าทางผู้บริหารนิตยสารเล่มดัง
พร้อมกับเตรียมเจาะฟ้องอดีตพนักงานที่นำรูปภาพรวมทั้งชื่อหนังสือ
ซึ่งถือเป็นทรัพย์สินและความลับของทางบริษัทไปเผยแพร่ทางโซเชียลมีเดียค่ะ